เมื่อวานเขามีเปิดค่ายเพลงนะคะคุณแน็กชาลี

ใส่อีเกิบขึ้นเลยค่ะอีแต๊ะเลยค่ะ
ใส่อีแตะเนี่ยคุณผู้ชมนี่
เลยเนาะ สีชมพู

ร้องด้วยกันค่ะน้องผู้หญิงที่ยืนข้างกันเนี่ยค่ะยืนยันว่าไม่ได้จีบนะคะ
ส่วนเรื่องที่ช็อตฟิลแน็กมากคือล่าสุดเลยโอดโอยเลยค่ะ
นางไปแบบเม้นแซวขำบอกว่าอยากกระทืบกล้องห้วยไล่
มันใช้คำรุนแรง เฟซบุ๊กเขาก็กลั่นกรองแล้วก็บล็อกเอาไป เอ ออะเป็นยังไงไปฟังหน่อยค่ะ ไปเม้นเราเราเป็นเพื่อนกันไง Facebook อ่านไม่เข้าใจว่าเราเป็นเพื่อนกันผมก็ไปเม้นว่ากล้องเราอยากกระทืบนายมากเลยกล้องเราอยากกระทืบนายมากเลยโดนบล็อก Facebook เลยครับ ผมว่าเขาให้
แฟนคลับเขาอะกด report ผมบอกอย่าให้ผมเจอข้างทางนะพี่ก้องห้วยไร่เนี่ยผมบอกไว้

คนเนี่ยเขาไล่ตีตุ๊กแกจริงนะจอร์จตอนนี้ฝึกเต้นอยู่ครับ จอร์จฝึกเต้น ค่ะก็โม้กันไปจอตอนนี้ฝึกเต้นเล่นไลน์แล้วด้วยนะ เออ อีกนิดนึงจะซื้อ ลอตเตอรี่ได้แล้วนะ นะ จอร์จเนี่ยนะ วันหลังต้องเตรียมจ่อไมค์สัมภาษณ์จอร์จแล้วนะ กลัวไหมวาย ตุ๊กแกไม่ไหว เออ เผลอๆเดี๋ยวรอบหน้า
จอร์จรับคิวงานให้แน็ก ผู้จัดการ จริง เขาเป็นคนรักสัตว์ทุกอย่าง